ข่าวนี้ค่ะจะพาไปดูครอบครัวแม่ปิ่นค่ะ
ฉันก็สู้ตายนะคะแม่ปิ่นก็เมาส์มอยกันว่าห่วงลูกชายหรือเปล่า
เจ้านายเธอชอบอมข้าวไม่เคี้ยวข้าวนี่แม่ต้องป้อนอยู่กับคนนี้ค่ะ

อาจจะเป็นยังไงไปอัปเดตกับแม่ปิ่นเกดมณีกันเลยค่ะ
เจ้านายตอนนี้ก็โตไปเข้ามหาลัยแล้ว
เขาเป็นเด็กรับผิดชอบอยู่แล้วไม่ค่อยห่วง
ก็จะห่วงแบบอาหารการกิน
เพราะมันขี้เกียจเคี้ยวเดี๋ยวจะผอม
อายุเท่านี้เนี่ยแม่ยังป้อนอยู่เลยนะ
ขุนเป็นประเภทที่เด็กกล้ารู้กล้าลอง

อะไรที่ควรอะไรไม่ควรอะไรเบาหน่อยอะไรอย่างนี้ค่ะ

คือซุ่มซ่ามหกล้มแล้วก็ไปเหยียบลิ้นชัก
แต่อุบัติเหตุอีกคือแก้วแตกแล้วเข้าไปอยู่ในรองเท้า
เห็นบอกว่าลูกโสดทั้งคู่ด้วยนะคะ

เพลงใหม่ไม่รู้แต่งให้สาวคนไหนเอิงเอยซะละเกินนะคะ
ซึ่งเจ้านายเนี่ยจบมหกแล้วกำลังเรียนมหาวิทยาลัยด้วยนะคะ
ฟังเรื่องเพลงดีกว่าตกลงแต่งให้ใครนะคะเจ้านายค่ะ
แต่เพลงที่แต่งเห็นมีแต่งให้ใครเอ่ยคะ?

ไม่หรอกพี่คือมันก็เป็นเรื่องที่แบบ

เพราะฉะนั้นออกมาก็ให้ฟังแล้วก็เฮ้ย
ไม่มีครับไม่มีใช่ ค่ะ